มาแล้วค่ะร้านเสริมสวยชวนวิวหนุ่มกล้ามใหญ่ให้บริการ
รู้ไหมคะว่าลูกค้าไปถึงหน้าร้านเนี่ยอุ้มเลยจ้ะ
อุ้มจากหน้าร้านไปวางไว้บนเก้าอี้จะใดหรือจะสะทำไรดีครับ
แต่ถ้าเกิดพี่สองคนไปไม่แน่ใจนะคะว่ากล้ามปูเนี่ยจะอุ้มไหวหรือเปล่า

สวัสดีครับ

ต้องดูแลใกล้ชิดกันเบอร์นี้นี่ค่ะเข้ามาในร้านอุ้มเลยจ้ะ
อุ้มแล้วก็ค่อยพาไปนั่งบนเก้าอี้แบบนี้
เลือกได้ไหมสมมุติว่าเลือกผู้ชายคนถัดไปไม่ใช่เลือกคนนี้ได้ไหม
พี่ไปบอกได้เลยพี่ไปบอกได้เลย

ไม่เลือกค่ะร้านนี้พี่ขออนุญาตเถอะ

โอ้โหตายแล้ว เล่นหูเล่นตาขนาดนี้
มีจือปากด้วยมีจือปากด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่ชื่อร้านน้ำฝนสุดที่รักนะคะคุณผู้ชม

เจ้าของโพสต์ระบุบอกว่าคันตรงไหนครับ
สาวเห็นแล้วอยากไปใช้บริการเดี๋ยวบอกให้นะจ๊ะ
ว่าร้านอยู่จังหวัดไหนอย่างไรนะคะ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าอยากไปใช้บริการจังเลย
บางคนก็บอกว่ารู้สึกคันหัวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
บางคนก็แท็กนะแท็กเพื่อนตัวเองเลยบอก

บางคนก็บอกร้านในฝันฉันหาเจอแล้ว
หลายคนตั้งคำถามพี่ตั้งคำถามไหมว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า

นี่ไงเราก็เลยทำหน้าที่สื่อมวลชนนะคะ

คลิปที่เห็นเนี่ยเป็นการโปรโมทร้านทำผม
ที่ชื่อว่าร้านสุดที่รักสาขาสองจันทบุรี
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดนะคะของตัวเมือง
ที่นี่เป็นร้านเสริมสวยแบบครบวงจรทำผมสักปากสักคิ้ว

ถ้าเกิดว่ามาช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้

เพราะเป็นช่วงของโควิดไงจะใกล้ชิดอะไรเบอร์นี้
มันอาจจะยากแล้วนี่เห็นไหมไม่ถอดแมสด้วยนะ
จะเป็นแบบคลิปถ่ายโปรโมทก่อนหน้านี้หรือเปล่า
นี่จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้

จัดให้เต็มเจ้าของร้านบอก

แต่แต่ดีดูอย่างนี้ดูสะอาด

มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี่คือดูแลอย่างดีเลย ค่ะ ดีดีดี นะฮะอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ครับ ไม่ตรงปกหรอคันค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับไปสระที่บ้านเองคันหัวปะล่ะ มาเดี๋ยวพี่ถอดเสื้อสระให้ เลย